ก็จะมีการตรวจ สามพัน คนต่อวัน

ก็จะมีผู้ที่ประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะคะ
ตรวจได้จนถึงสามสิบเมษายนนะคะ
ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์แรงงานเราสู้ด้วยกันนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็คอยให้บริการเว้นระยะห่างในการต่อแถวรอคิวแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ฝากบอกประชาชนที่จะมารับการตรวจว่า
ให้ถ่ายสำเนาเอกสารบัตรประชาชนมาให้พร้อมจะได้สะดวกรวดเร็ว
และแนะนำว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
จะไม่ให้เข้าไปตรวจนะคะเพื่อความปลอดภัยของเด็ก
เพราะไม่แน่ใจว่าคนที่ไปตรวจเนี่ยจะป่วยแล้วหรือยังหรืออย่างไร
ไม่อยากจะให้เด็กเข้าไปในพื้นที่ตรงนี้
แต่คนก็แสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลเยอะนะ
ว่าโอ๊ยสมัยนี้แล้วยังจะต้องไปถ่ายสำเนาบัตรประชาชนอะไรไปอีกเหรอ
มันไม่มีระบบแบบออนไลน์เชื่อมโยงเหรอ
เพราะว่าลงทะเบียนแล้วมาก็มาเยอะใช่ไหม

คือพอให้บริการตรวจฟรีเขาก็ลงทะเบียนเพื่อจะมาตรวจ
ใช่พอลงทะเบียนแล้วยังต้องถ่ายสำเนาเอกสารอะไรไปอีกไง

เมื่อกี้ผมเห็นภาพบางท่านก็จูงลูกจูงหลานมาด้วย
อาจจะไม่มีใครฝากไว้ที่บ้านปิดทงปิดเทอมยังไง

เพราะบางทีไปถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้เข้าไปในจุดตรวจ